คุณผู้ชมคะมาดูคดีเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งที่เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
ทีนี้ระยะเวลาที่มันผ่านมา

ยังคงร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็เตรียมที่จะยื่นหนังสือร้องไปทางแพทยสภานะคะ
ให้พิจารณาเรื่องจัญญบันแล้วก็วิธีการทำงานของแพทย์นั่นเองนะคะ
โดยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาว
ก็คือคุณพ่อพิเชษคุณแม่สุกรยา
แล้วก็พี่สาวคือน้องเมี่ยงนะคะสุพิชชาตัญการ
ก็ได้เดินทางเปิดใจกับผู้สื่อข่าว
กรณีที่น้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
คราวนี้ที่เปิดใจกับผู้สื่อข่าว
ทางครอบครัวบอกว่าหลังจากที่น้องเมย์เสียชีวิตมา สิบ เดือน

ว่าการดำเนินคดีมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
ที่สำคัญทางครอบครัวเองก็ได้รับความเสียหาย

ที่ต้องใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาเกี่ยวกับการไต่สวน
แล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตในศาลนะคะ
ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกับทางคณะแพทย์
ทำการชนะสูตรพลิกศพของทางสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์
ที่มีการดองไว้เนี่ยมันก็พิสูจน์ไม่ได้
ว่าชิ้นส่วนต่างเป็นอวัยวะของน้องเมย์หรือไม่
มีการส่งต่อสำนวนการชนะสูตรของตำรวจ

เนื่องจากอายการเองก็ไม่สามารถที่จะลงความเห็นเรื่องการตาย
ไม่สามารถส่งสำนวนให้กับสารไต่สวนได้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องเมี่ยงพี่สาวของน้องเมย์ค่ะ
ความความคืบหน้า มันก็คงยังมีไม่มาก
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะครบสิบเดือนที่น้องเขาเสียไปแล้ว
มันไม่สามารถระบุได้ว่าที่เขาให้เรามาเป็นของเมย์หรือเปล่า
พอไม่ทราบเนี่ยเราก็ไม่สามารถหาสาเหตุการเสียชีวิตได้ว่า
สรุปแล้วว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะเหตุอะไร
มันส่งผลถึงสำนวนชันสูตรด้วยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ทางครอบครัวบอกนะคะก็บอกว่าแพทย์นิติวิทยาศาสตร์
เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าไม่สามารถสรุปหาสาเหตุการตายได้
เพราะว่าขาดอวัยวะที่สำคัญไป
ก็เลยทำให้ทางครอบครัวต้องทำหนังสือค่ะ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมไปยังแพทยศภา
บอกว่าให้ช่วยลงมาพิจารณาว่าการเก็บการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
หรือแม้แต่การดองอวัยวะของทางสถาบันพยาธิวิทยา
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยมันทำถูกต้องไหม

ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวบอกว่า
อยู่ระหว่างการนัดทางทีมทนาย
ว่าจะเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือภายในวันไหน
ส่วนคุณพ่อค่ะก็ยังยืนยันว่า
ตั้งแต่วันที่รับอวัยวะของลูกชาย
จากทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
คุณพ่อบอกนะพ่อไม่เคยมั่นใจเลย
ว่าอวัยวะที่พ่อรับมาเนี่ย
เป็นของลูกชายเป็นของน้องเมย์จริง

บอกว่าวันนี้ครบสิบเดือนของการจากไป
ภาพของลูกชายยังไม่เคยหายไปจากความทรงจำของคุณแม่

อยากบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้
บอกว่าครอบครัวของเราไม่ได้ต้องการอะไร
จากต้องการความเป็นธรรมให้กับน้องเมย์เพียงเท่านั้นนะคะ